เราหรือยังนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถแคปหน้าจอหน้านี้เอาไว้ได้นะ

อ้าวแล้วคราวนี้เราก็จะมาดู
วันนี้มีตัวอย่างแต่อาจารย์แอบไม่ไม่ต้องขึ้นจอแต่เราเขียนได้นะคะ

เราไปเจอนักปั่นจักรยานคนนึง

แล้วนักปั่นจักรยานส่วนใหญ่จะต้องเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง

เราก็พยายามอยากจะให้เขาลงที่คือผลรวมเราอยากเราใส่ไว้ก่อน

ใช่เลขสิบเก้าเป็นเรื่องของความโดดเด่นและมีความมั่นใจ
แล้วก็พยายามหาตัวเลขอะไรล่ะที่เกี่ยวกับนักปั่น

ก็เลยใส่ สามหก เข้าไปที่ชื่อไบร์ท

ก็กลายเป็นเก้า เก้าบวกสิบก็เป็น
ใช่แล้วพอเราสมมุติเราบวกตรงนี้นะคะบวกสาม
ผลลัพธ์ก็คือ สิบเก้า อย่างที่เราตั้งตุ๊กตาไว้

ที่บอกว่าถ้าอยากจะรู้ว่าความหมายของแต่ละเลข

ในเพจได้ค่ะจะมีความหมายสั้นบอกไว้ให้ค่ะ

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ส่งไลน์เข้ามาคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ

ท่านแรกนะคะคุณคุณแช็คนะถ้าที่ฉันอ่านไม่ผิด
ค่ะอาชีพค้าขายนี่เลยค่ะมาแล้ว
คุณแชคนะคะอาชีพค้าขาย

ค้าขายเนี่ยเราก็อยากได้เลขที่ตามหลังเนี่ย
เป็นเรื่องของการเจรจาพูดจาเข้าถึงจิตใจคน

แล้วผลรวมของคุณแช็ค สองสามหกหก เนี่ยก็คือ ยี่สิบเก้า
เป็นเรื่องของการมีรสนิยมดีการเข้าสังคมดีด้วย

ถูกต้องเลยค่ะค่ะ คุณแช็คลองไปปรับใช้ดู เอาละคนต่อไปมาดูคนนี้กันบ้างนะครับ น่า ค่ะ
สนใจจริง ๆ ชื่อคนนี้ G A G A อ่านว่า กาก้า กาก้า เนื่องจาก
คุณกาก้าผลรวมของชื่อกาก้าเนี่ยอักษรทั้งหมดรวมออกมาได้แปดแล้ว
แล้วคุณกาก้าเนี่ยทำยังไงดีเป็นพนักงานบริษัทก็อยากให้ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์
เจ้านายรักเจ้านายมองแล้วคนนี้ทำงานได้คนนี้ทำงานเก่ง
อยากจะให้ผลรวมของคุณกาก้าออกมาเป็น สิบห้า
อาจารย์ก็เลยจับใส่สองสี่หนึ่งดังนั้น

ค่ะอาจารย์แล้วตัวเลข ตัวเลขที่เติมข้างหลังเนี่ย ลองไปปรับใช้ดู
จะเป็นสองหลักสามหลักสี่หลักหรือหนึ่งหลักยังไงดีคะ
คือตัวเลขที่ตามข้างหลังเนี่ยถ้าจะไปฟิกเลยว่า
ต้องเป็นเลขคู่นี้เกี่ยวกับการเจรจานู่นอาจจะยากไปหน่อย
เอาเป็นว่าเป็นคู่เลขที่ติดกันแล้วมงคล
อย่างเช่น สองสี่หนึ่ง เมื่อกี้ใช่ไหมคะ ครับ

จะเป็นเรื่องของเมตตามหานิยมเจรจาพาเพลิน

บางทีเราไม่ได้หยิบยกตัวเลขไหน
คือไม่ใช่ว่าเราไปตั้งเองแล้วบวกอยากได้เท่านี้แล้วใส่ได้
แล้วในแต่ละคู่เลขเราก็ไปเช็คดูด้วยว่าเป็นเลขมงคลหรือเปล่า
ถ้าไม่มงคลเราเอาจับมาคู่ต่อให้ผลรวมดี
แต่ว่าเลขมงคลไม่มงคลเกิดมีศูนย์โผล่ขึ้นมา

เอาล่ะมีคนต่อไปมีคนต่อไปน้องนิวนาว
ชื่อคุณทิมหรือเปล่าหรือคุณติ๋มนะ

เรียกคุณทิมนะคะ ดูทันสมัยกว่านะคะ ครับ

สำหรับชื่อคุณทิมนะคะ ผลรวมออกมาในชื่ออักษรเนี่ยก็คือได้เป็นเลข

เนาะได้เป็นเลขเก้าเศษเนื่องจากเป็นผู้ที่ค้าขาย
อยากให้คุณทีมเป็นผู้ที่ใครก็จำได้
บอกคุณทิมรู้เลยว่าคุณทิมขายอะไร

ก็ต้องบอกว่าเป็นเลขของเสน่ห

แล้วก็เข้าถึงจิตใจคนล้านลามีความสุข
คุยกับลูกค้าด้วยความเฮฮา อ้าวแล้ว ค่ะ

ไปเนาะติดตามตึงใจนะคะ ว่าเลิศจริง
เสน่ห์มีติดตาตรึงใจจริง ค่ะโอ้โหเราได้ลองเปลี่ยนไปแล้วนะ

คนนะครับคนนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ

ตัวอักษรของคุณปอมออกมาจะได้เลขเป็น สิบเก้า นะคะ
ทั้งหมดตัวตัวอักษรตัวเลขเนี่ยออกมาเป็น สิบเก้า แล้วล่ะ
แล้วอยากให้คุณปอมเนี่ย
เป็นลักษณะของคนที่มีความละเอียดในตัวเอง
เพราะการเย็บผ้าก็ต้องละเอียดใช่ไหมคะ

ใช่ แล้วผลรวมของคุณปอมออกมาก็คือเลข สิบเก้า คือ ค่ะ
โดดเด่นเป็นผู้นำมีชื่อเสียงและมั่นใจในตัวเอง

ค่ะต้องบอกว่าเราสามคนเนี่ยเปลี่ยนแล้วนะ
คุณชนะอย่างนี้โอ้โหเห็นผลเลย

พอเปลี่ยนตามอาจารย์ปอแล้วนะครับ

เราก็รีบไปหาเขาโอ้ยติดตามมางานชอบ

ผมเหรอครับเปล่าค่ะเอามาให้คุณนิวนาว

ไม่แต่อย่างน้อยก็ คน มาคุย ด้วย แต่อย่าง น้อยก็จำได้เลย จำได้

ก็เลยมาฝากไว้ที่ผมแล้วก็มาให้น้องนิวนาว
ก็ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ

คนนะคะขอบคุณอาจารย์ปอมากค่ะ

สำหรับอาจารย์ปอนะครับมีเรื่องราวแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอน

พรุ่งนี้เวลาเดิมเก้าโมงเช้าจนถึงสิบโมงเช้า
ช่วงนี้ลาไปพร้อมกันทั้งสี่ท่านเลยนะครับ